เคสนี้นะคะเกิดขึ้นที่จังหวัดกระบี่
เมียเนี่ยไปซื้อของข้างนอก
แล้วพอดีแวะไปกินกุ้งเผากับเพื่อนข้างบ้าน
ใกล้กันเนี่ยค่ะก็นั่งกินกุ้งเผากับเพื่อน
ผัวไปตามรอบที่หนึ่งไม่กลับ
รอบสองก็ยังไม่กลับ
จนรอบที่สี่ตามอยู่สี่รอบบอกโอ๊ยกลับบ้านได้แล้ว
เมียก็ยอมกลับแต่กลับแบบไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่
เสร็จปุ๊บทะเลาะกันหน้าบ้าน
ผัวคว้ามีดฟันหน้าเมียตาย
แค่ออกไปกินกุ้งเผากับเพื่อนแล้วตามไม่กลับบ้านอะ
ใบหน้าฝั่งขวานิ้วมือขวาขาดด้วย ตำรวจลงพื้นที่ไปที่บ้านของผู้ตายนะคะ
อยู่ในสวนปามอะค่ะ มีกองเลือดกองเบอร์เรอเลยอยู่ที่โรงจอดรถหน้าบ้าน
ใกล้กันมีมอเตอร์ไซค์ฮอนด้าเวฟสีแดงดำจอดเสียบกุญแจอยู่ ลานหน้าบ้านมีมีดพระเปื้อนเลือดยาวหนึ่งเมตรตกอยู่หนึ่งเล่ม

อยู่หลายเดือนแล้วแล้วแต่ว่าเพิ่งกลับมาอยู่ด้วยกันอีกรอบนึง
ก็คือหนึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมากระเป๋าสีชมพูคาดเอวเมื่อสักครู่
ของคนตายนะที่สามีเนี่ยก่อเหตุเสร็จก็เอาไปด้วย
ทีนี้นี่นี่ใบนี้แหละค่ะ ทีนี้เมื่อคืนนะคะ
ผู้ตายกลับจากขายของก็แวะไปนั่งกินกุ้งเผากับเพื่อนบ้านที่อยู่ติดกัน
นายประจวบเหมือนจะไม่พอใจค่ะออกมาตะโกนเรียกให้กลับบ้าน
ครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองครั้งที่สามผู้ตายก็ไม่ยอมกลับ
ครั้งที่สี่บอกกลับบ้านได้แล้วเนี่ยผู้ตายก็ยอมกลับ
ทีนี้เธอบอกหลังจากนั้นเธอไม่เห็นภาพแล้วเพราะเขาเดินเข้าไปในบ้าน
แต่ได้ยินเสียงข้าวของในบ้านหล่นเลยคิดว่าน่าจะทะเลาะกัน
มันแบบคร่งเคร่งคร่งแคร่งอะค่ะ หลังจากนั้นอยู่อยู่
ผู้ตายเดินออกมาหน้าบ้านกำลังขึ้นรถมอเตอร์ไซค์จะขี่ออกจากบ้าน
แต่สามีวิ่งมาเอามีดพระฟาดป้าบเข้าไปเลยจนผู้หญิงเนี่ยล้มลงไป
ตอนนั้นเนี่ยเธอยังไม่ตายนะเธอก็พยายามร้องขอความช่วยเหลือ
บอกช่วยด้วยช่วยด้วยแต่ไม่มีใครกล้าเข้าไปช่วยเลยพี่อุ๋
เพราะสามียืนถือมีดพระยาวหนึ่งเมตรอยู่อะ
สักพักหนึ่งสามีก็วิ่งกลับไปขึ้นกระบะแล้วขับหนีไปเลย
เขาบอกว่า ก่อนเกิดเหตุจริงผู้ตายก็พูดจาเป็นลางเหมือนกันนะ
คือไปกินกุ้งเผาบ้านเพื่อนบ้านที่อยู่ติดกันใช่ไหมคะ
แล้วเธอก็พูดบอกว่า พี่สาวกินกุ้งสี่ตัวจะกลับบ้านแล้ว
ส่วนก่อนหน้านั้นตอนที่อยู่ร้านก๋วยเตี๋ยวค่ะเธอเอาส้มไปให้
เอาไปให้ลูกค้าแล้วพูดกับลูกค้าว่าไงรู้ไหมคะ

กินส้มนะเผื่อพรุ่งนี้ไม่ได้เจอกับพี่แล้ว
พี่เจ้าคุณตีตายอันนะว่าแกไก่ไปก้างลูกบ่มีปากเจียงเดียวนะ ปว่ารถเวกเรียกว่าป้าเหลนไปยันปว่ารถนั้นอย่าง อืมอืม
จังหวะพัวนั้นไม่รู้กลมหยิบไอ้ไรกันหนูป้าจุบกันเหล่นขึ้นรถ
ตำรวจภาพวงจรปิดที่จับภาพรถของ
นายประกอบนะคะแล้วก็รูปของนายประกอบขณะที่กำลัง
ก่อเหตุเนี่ยนะคะผู้กำกับการสพคลองท่อมบอกว่ายังไม่แน่ใจ
แต่ได้ข้อมูลว่าสองคนนี้อยู่กินเป็นผัวเมียกันมาหลายสิบปีแล้วไม่มีลูก
ผู้ตายเนี่ยมีลูกติดมาด้วยเมื่อสองปีก่อน และหลังจากนั้นนี่ก็มีการมาซื้อที่ดินผืนนี้ปลูกอยู่บ้านด้วยกัน
ผู้ก่อเหตุเนี่ยมีอาชีพกรีดยางนะคะส่วนคนตายเป็นแม่ค้าขายก๋วยเตี๋ยว
ทั้งคู่น่าจะทะเลาะกันบ่อยตามภาษาผัวเมีย จนคนก่อเหตุอะออกจากบ้านไปหลายเดือนอยู่
นี่เพิ่งกลับมาคืนดีกันได้ไม่นานเอง ทีนี้พอรู้ข่าวค่ะ ครับ
ลูกสาวคนตายเนี่ยแชร์โพสต์ในเฟซบุ๊คที่มีข้อความบอกว่า
เพราะมีแม่หลายเรื่องเราจึงผ่านมันมาได้จำไว้นะว่าคนที่ยังมีแม่อยู่
คือโชคดีที่สุดแล้ว แล้วก็โพสต์อีโมจิร้องไห้อะค่ะ
ญาติญาติเองก็มีการโพสต์ข้อความในออนไลน์เหมือนกันนะคะ
บอกเหมือนสายฟ้าฟาดช็อกเกินจะรับได้ขอให้ผู้ตายไปสู่พบภูมิที่ดี
ซึ่ง ก็มีการแจ้งข่าวว่าจะจัดพิธีศพที่วัดคลองเฉลิมในอำเภอกงหราจังหวัดพัทลุง
ซึ่งเป็นบ้านเกิดของคนตายค่ะ ทีนี้เมื่อเย็นที่ผ่านมาตำรวจจับตัวคนร้ายได้แล้วค่ะ เอาเลยฮะ
หลังจากที่มีการส่งทั้งรถทะเบียนแล้วก็หน้าของคนก่อเหตุไปเนี่ยสกัดจับได้แล้วนะคะ
เสื้อยีนนั่นนะคะพี่อุ๋ยกางเกงดำเสื้อยีนนั่นนะคะ
คุมตัวได้ที่อำเภอระโนดจังหวัดสงขลา เจ้าตัวก็ยอมรับสารภาพว่าฆ่าเมียจริง
ก็ถามว่าฆ่าเขาทำไมอยู่กินกันมาตั้งเป็นสิบปีอะ
ทำไมต้องทำขนาดนี้เนี่ย เขาบอกว่า ก็อุตส่าห์ไปตามเมียกลับมาจากร้านค้า
รอบสี่รอบกว่าจะกลับแล้วเมียไม่สนใจงานบ้านเลย
มัวแต่ไปนั่งดื่มกับผู้ชายอีกกลุ่มนึงอยู่ได้ เป็นแบบเนี้ยหลายรอบ
ผมกลับมาบ้านสี่ห้าเดือนครั้งก็เจอแต่ภาพแบบนี้มันเก็บกฎนะคุณตำรวจ
และที่โมโหอะคือที่โมโหจริงที่เป็นฟางเส้นสุดท้ายจริงคืออะไรรู้ไหม ยังไงฮะ
เห็นเมียนอนเปลือยท่อนล่างคุยโทรศัพท์กับผู้ชายคนอื่น
เขาบอกเขามีหลักฐานในมือถือของเมียนั่นแหละ
เขาบอกเขาเล่าไปมือก็ปาดน้ำตาตัดเพาะไปด้วย
ที่ผ่านมานะใช้ชีวิตร่วมกันมากว่ายี่สิบปี
สร้างเนื้อสร้างตัวมาด้วยกัน ไอ้ทะเลาะเบาะแว้งก็มีกันบ้างนั่นแหละ
ภรรยามีลูกติดเขาไม่ติดนะ ก็เลี้ยงดูมาตั้งแต่สองขวบจนตอนนี้จบปริญญาแล้ว
เมื่อก่อนค้าขายด้วยกันจนเขาออกมาทำงานเองก็ให้ภรรยาอยู่บ้าน
แล้วสุดท้ายนี่เหรอคือสิ่งที่เขาสมควรจะได้รับอะ
แถมเมียชอบด่าพ่อล่อแม่เขาอีก
ทีนี้ เมีย จะหยิบมีดใต้เบาะรถมอเตอร์ไซค์ที่กำลังจะขี่ไปบ้านลูกสาว
เขาเห็นเมียทำท่าจะหยิบมีด เขาก็เลยวิ่งไปหยิบมีดก่อน แล้วฟันใส่เมีย
เขาบอกเขาไม่ได้คิดจะหนีนะตั้งใจจะมอบตัวอยู่แล้ว
แล้วก็ไม่ขอประกันตัวด้วยถ้าเป็นไปได้อยากไปขอขมาศพเมียมากกว่า
ถ้ามีชู้แล้วมันก็ต้องนอกใจสามีใช่ไหม ครับ ครับเข้าใจ เราอยู่กินกันมานานแค่ไหนครับ ประมาณยี่สิบ ยี่สิบสองปียี่สิบเอ็ดยี่สิบสองปีแฟนแฟนผมชอบด่าแม่ แล้วก็ไม่ได้มีอุปกรณ์ไม่ได้วางไว้ด้านข้างด้านอะไรนะแต่ว่ามันมันอยู่ด้านในมีดพร้ามอยู่ด้านในเล่มหนึ่ง ครับ ครับ

เพราะเราทะเลาะกันพูดกันแล้วครับ
แต่ว่าเขาด่าแม่ขึ้นมาแล้วก็ว่า

ก็จะก็จะแทงแทงผม มีมีดใต้เบาะรถของเขาด้วย อืมครับ

แล้วก็ที่ก่อนจะเกิดได้ทะเลาะขึ้นมา

นอนไม่มีอะไรแล้วก็โทรคุยกับผู้ชายอยู่

ยังมีอะไรหลักฐานอยู่นะ
เพราะผู้ตายเขาไม่สามารถพูดอะไรได้แล้วต้องให้ความเป็นธรรมเขาด้วยนะ

เดี๋ยวหลังจากนี้ตำรวจจะนำตัวคนก่อเหตุไปส่งที่สภคลองท่อมให้ดำเนินคดีนะคะ
คือไม่ว่าจะยังไงก็แล้วแต่จะเรื่องหนักเรื่องเล็กเรื่องใหญ่เรื่องเบาอะไร
คุณก็แก้ปัญหาด้วยการใช้ความรุนแรงแบบนี้ไม่ได้